มานั่งกันแบบชิวสนุก
แล้วที่สำคัญนั่งอยู่ในสวนอินทภารำเนี่ย
จะมาคุยเรื่องอะไรล่ะลิ้นจี่มั้งใช่ไหม

เพราะฉะนั้นนะครับอินทภารำที่จะพาไปดู
เดี๋ยวจะไปที่จังหวัดราชบุรี
อดีตคุณครูเกษียณราชการเขาทดลองปลูกอินทภารำ

แล้วทดลองยังไงได้ผลดีชะมัดเลยทีเดียวเชียว
ที่นี่ฮะที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

เขาผันตัวมาทำอาชีพชาวสวน
ปลูกต้นอินทภารำปลอดสารพิษ
เทคนิคในการปลูกก็คือปลูกแบบอินซี
ด้วยปุ๋ยมูลแพะ ค่ะ ไม่ใช้สารเร่งผลผลิตนะจนทำให้ผลผลิตเขาเนี่ยโอ้โห
เรียกได้ว่าดีจริงที่เคี้ยวอร่อยกันเลย
ชาวบ้านก็ลองชิมแล้วบอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ

แบบนั้นเลยครับคุณสุคลชาสิงแก้วหรือ ครูสุ คลนะครับปุ๋ยชีวภาพ
ท่านเผยว่าหลังจากเกษียณก็คิดจะหาสร้างรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวเนาะ

ร้อยต้นพันธุ์อะไรบ้างนี่นี่สีแดงนี่ อันนี้คือ
ไนซี่สีแดง ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้คือพันโคไนซี่ และถ้าเป็นสีเหลืองอะ ครับ
สีเหลืองก็คือพันบาฮีสีเหลืองนั่นเอง
สองสายพันธุ์นี้หลักที่ท่านนั้นปลูกนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหผลผลิตในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
สามารถเปิดสวนให้นักท่องเที่ยว
มาชิมอินทภารำแบบสดและสามารถซื้อกลับบ้านได้เลย

แบบมันเสียวฟันอะเออมันอยากกินอะ

หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันหวาน
หวานเหมือนน้ำตาล หวานจริงก็จริงนะ

แล้วเขาบอกว่าเขาปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมี
ใช้ปุ๋ยมูลแพะและสารชีวภาพบำรุงต้นอินทภารำ

แล้วจำหน่ายราคาเป็นยังไงแพงไหมฮะ

ราคาจำหน่ายอินทภารำพันบาฮีสีเหลือง
ราคากิโลกรัมละสองร้อยบาท
แต่ถ้าพันนี่แดง สีแดงสีแดง
โคไนซี่สีแดงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท

อยากจะลองชิมอยากจะลองทานหรือจะไปเด็ดกินเอง
โทรไปสอบถามคุณครูเขาก่อน

ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันก่อนได้นะครับ